จังหวัดบนพื้นแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตรที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตา

แล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา
โอ้โห ไทยแลนด์
สวัสดีครับ ผมอักอัครนิมิตชัย

ผมพาคุณผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่
หมู่บ้านเล็กน่ารักใจกลางหุบเขา

เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ค่อนข้างจะน่าสนใจ
รวมไปถึงแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ
แถมตัวหมู่บ้านเองแล้วก็คนในหมู่บ้านเนี่ยก็มีความน่ารักมากด้วย
นั่นก็คือหมู่บ้านอีต่องนั่นเองนะครับ
ที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
หมู่บ้านนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของการท่องเที่ยวมานานมากแล้วพอสมควรนะครับ
แต่ว่าครั้งนี้ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านเข้าไปดูตามจุดที่น่าสนใจต่างๆ ที่หมู่บ้านแห่งนี้ว่าจะมีอะไรกันบ้าง
ถ้าพร้อมแล้วตามผมไปเลยครับ
เดินเข้ามาในบริเวณเหมืองปิล็อกที่อยู่ข้างหมู่บ้านอีต่องได้สักพักหนึ่งนะครับ
ขึ้นมาจนถึงด้านบนเราก็จะเห็นบ้านที่ค่อนข้างจะใหญ่โตมากเลยนะครับ
ว่าน่าจะเป็นบ้านของนายเหมืองสมัยก่อน
และแน่นอนครับจุดหนึ่งที่ใครแวะไปผ่านมาที่หมู่บ้านอีต่องเนี่ยก็จะสังเกตเห็นได้เป็นจุดแรก ๆ เลย
นั่นก็คือสะพานที่จะเข้าไปยังหมู่บ้านอีต่องที่เต็มไปด้วยแผ่นไม้ที่ถูกสลักชื่อหรือว่าเขียนว่าครั้งหนึ่งเราเคยมาที่เนี่ยนะครับเต็มสะพานไปหมดเลย
ผมมาที่นี่ สาม ครั้ง ครั้งแรกก็จะแบบมีอยู่ประมาณไม่กี่สิบอัน จนตอนนี้เนี่ยดูด้านหลังผมเนี่ยคือนับไม่ได้แล้วนะครับว่ากี่อัน
มาที่หมู่บ้านอีต่องเนี่ยด้วยความที่หมู่บ้านนี้เนี่ยเขาเป็นหมู่บ้านที่อยู่บริเวณชายแดนนะครับ ที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีตลาดไว้ขายของ ซึ่งไม่ได้มีแค่ของที่ประเทศไทยเท่านั้น
นี่ที่ตลาดนี้เนี่ยเขาก็มีของจากประเทศเมียนมาร์ด้วยใช่ไหมครับแม่

หัวยุ่งคือเวลาตอนตากหัวมันพันกัน

ม่าหมด มีโดโซะมีถั่วคั่วเกลือของพม่า
คือนอกจากของกินแล้วก็จะมีแบบพวก ป้งแป้งใช่

ขนมทองโยะบ้านใบบุญสวัสดีครับพี่

เป็นขนมของกะเหลี่ยงนะคะ เป็นข้าวเหนียวกับงาดำ
เอามาตำแล้วก็เป็นเนื้อเดียวกันแล้วเราก็มาทอด

ร้านนี้ดูแบบว่าโลโคมากเลย
ข้างหน้าก็จะมีแบบโพสต์กงโปสการ์ดสติ๊กเกอร์เต็มไปหมดเลย
แล้วมีแบบเป็นกางเกงลายแปลกขายด้วยนะพี่
ก็คือจะเป็นกางเกงนี้จะเรียกว่ากางเกงสะดอครับ อ๋อ
แล้วความพิเศษของเจ้ากางเกงสดอนี่คืออะไรครับ
ก็คือจะมีเฉพาะที่นี่ครับสั่งลายพิเศษแล้วก็ให้แม่บ้านที่นี่ตัดเย็บ
แล้วในร้านนี้ก็จะมีของแบบว่าจุ๊กจิ๊กขายน่ารักกันนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นพวกไข่มุกสร้อยแหวน
ก็จะมีแร่ที่โชว์ไว้เป็นแร่จากเมืองปีล็อก

ไปหาของอร่อยๆลงท้องกันดีกว่า
ครับ
และนี่เป็นอีกหนึ่งร้านในหมู่บ้านอีต่องนะครับ
ที่อื่นเนี่ยเขาจะปรับปรุงบูรณะเปลี่ยนแปลง
แต่ที่ร้านนี้ก็ยังคงความคลาสสิก

นี่ไงงั้นผมเอาหมี่ช้างแก่หนึ่ง

แก่แต่มีคนยังไม่แก่ นี่
ใครที่ต้องการสัมผัสความเป็นอีต่องดั้งเดิมเนี่ย

ไม่ว่าจะกลับมาบ้านอีต่องสักกี่ครั้ง

การต้อนรับอย่างอบอุ่นของผู้คนที่น่ารัก

คุยกันพอหอมปากหอมคอ
กลิ่นหอมหมี่ผัดช้างแก่ของแม่เปิ้ล

เมนูคลาสสิกตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นของร้านช้างแก่
เดี๋ยวเรามาลองทานกันดีกว่า

มีกลิ่นของแบบความไม่ไหม้ของกระทะนิดนึง
แต่ว่าความเผ็ดเนี่ยก็สามารถบอกแม่เปิ้ลได้นะครับว่า

ยังไงก็ใครที่แวะมาเที่ยวที่นี่ลองมาชิมเมนูนี้ดูกับมีผัดช้างแก่
เติมพลังจนเต็มก็ไปลุยกันต่อกับจุดชมวิวสวยๆรอบๆบ้านอีต่อง
ที่ใครมาก็ต้องไปเช็คอินกันให้ครบครับ

ช่องมิตรภาพไทยเมียนมานะครับผม
คือบริเวณนี้เนี่ยเป็นจุดที่อยู่หลังหมู่บ้านอีต่อง
ขึ้นมาไม่ไกลมากประมาณ สองสามร้อย เมตร

เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านในกันว่าพื้นที่ทางฝั่งตะวันตกสุดของประเทศไทย

และตอนนี้ผมก็เดินผ่านช่องมิตรภาพไทยพม่า
ที่อยู่บริเวณด้านหลังของหมู่บ้านอีต่องขึ้นมาแล้วนะครับ
เดินเข้ามาบริเวณนี้เนี่ยวิวที่เรามองเห็นออกไปด้านหลังของผมก็จะ
วิวของประเทศเพื่อนบ้านเรานั่นก็คือประเทศเมียนมาร์นั่นเองนะครับ
และด้วยความที่อีต่องเองเป็นเมืองที่อยู่ติดชายแดนทางฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับ
หลุดจากอีตองไปเนี่ยก็จะเป็นเมืองทวายของประเทศเมียนมา
เลยไปหน่อยไม่ไกลมากประมาณ ห้าสิบหกสิบ กิโลเมตร ก็จะไปสุดที่ทะเลอันดามัน
เพราะฉะนั้นหมู่บ้านอีต่องเนี่ยก็เลยถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญจุดหนึ่งของประเทศไทย
บริเวณนี้เนี่ยยังถือเป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดเศรษฐกิจสำคัญ เพราะว่าจะมีในเรื่องของท่อขนส่งลำเลียงก๊าซธรรมชาติ
บางทีประเทศเรามีไม่พอก็เลยต้องไปซื้อมาจากประเทศเมียนมาก็จะถูกขนส่งลำเลียงผ่านช่องทางบริเวณนี้
ตรงนี้ด้านหลังตามถนนเส้นทางออกไปเนี่ยก็จะมีป้ายขาวๆอันเล็กๆอยู่ ซึ่งพี่เจ้าที่ที่เขาดูแลอยู่ที่เขต

พูด

ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่เวลาใครมาเที่ยวอีต่องหรือว่าปีล็อกเนี่ยก็ต้องแวะมา

ฐานปฏิบัติการช้างศึกบริเวณชายแดนไทยพม่าอีกด้วยจ้ะ

นอกจากจะมาดูวิวพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกงามแล้วเนี่ย
บนนี้เราสามารถมองเห็นวิวหมู่บ้านอีต่องจากด้านบนด้วยนะครับ
บริเวณที่เป็นหมอกเป็นเมฆอยู่เยอะด้านหลังผมเนี่ยนะครับ
ก็เป็นบริเวณของประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างประเทศเมียนมาร์นั่นเองครับ
บรรยากาศยามเย็นบนเนินช้างศึกชิล
มากๆครับคุณผู้ชม คือหลายๆคนอาจจะขึ้นมานอนเพื่อที่มาด

แต่บนนี้ตอนนี้เราขึ้นมาดูทะเลหมอกยาม
เย็นๆบนเนินช้างศึกก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบเหมือนกัน
เผลอแป๊บเดียวหมอกทะลักขึ้นมาเต็มเนินช้างศึกแล้ว

เห็นทะเลหมอกอยู่ไกลๆสวยงาม แต่ตอนนี้ทะเล
หมอกที่เราเห็นก็ได้ไหลเข้ามาท่วมเราเรียบร้อย
นะครับ ในกล้องอาจจะฟุ้งๆนิดนึง แต่นั่นแหละครับ
ก็เป็นอีกเสน่ห์อย่างหนึ่งของธรรมชาตินั่นเองนะครับ
โอ้โห ไทยแลนด์ ช่วงหน้าห้ามพลาด
Adventure สุดๆ กับการนั่งรถ โฟร์ wheel ตะ
ลุยเหมืองสมศักดิ์เพื่อไปพบกับตำนานรักของ
ป้าเกล็น แล้วพุ่งตัวไปรับความสด
ชื่นที่น้ำตกจ๊อกกระดิ่น
สักครู่แล้วกลับมาสนุกด้วยกันต่อครับ